มาติดตามอุบัติเหตุในรอบวันกันบ้างนะคะ ก็มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ค่ะแซงทางโค้งปรากฏว่ารถกระบะสวนมา ก็เลยประสานงาชนเสียชีวิต รวมทั้งยังมีอุบัติเหตุสุดงงนะคะ มีสองหนุ่มค่ะ ประสบอุบัติเหตุคนละที่กัน แต่ว่ามานอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่บนเถียงนาด้วยกันนะคะ โดยที่ไม่ได้นัดหมายไปติดตามจาก
รายงานกันเลยค่ะ เริ่มที่จังหวัดชัยภูมินายวิชัยชัยปัญญาอายุ ยี่สิบสาม ปีหนุ่มนักศึกษา
ขี่รถจักรยานยนต์บิดคันเร่งจะแซงรถที่อยู่ข้างหน้า
แต่รถปาเจโร่ที่วิ่งสวนมาจะเข้าซอย
เกิดชนกันส่งผลให้นายวิชัยได้ระบาดเจ็บสาหัส
แขนขวาและขาขวากระดูกผิดรูป

เหตุเกิดบริเวณเยื้องหน้าโรงเรียนบ้านนาฝ่าย
ตำบลนาฝ่ายอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ

สองสาวพากันซ้อนขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของที่ตลาด
ระหว่างทางซึ่งเป็นทางโค้งได้บีดแซงรถคันหน้า
มีรถกระบะวิ่งสวนมาจึงพุ่งชนเข้าอย่างจัง
ทำให้นางสาวสกาวเดือนธรรมวงศ์
อายุสามสิบเก้าปีเสียชีวิตคาที่
ขณะที่นางสาวแสงเดือนน้ำใจเที่ยงตรง
อายุ สี่สิบแปด ปีคนซ้อนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุเกิดบริเวณหน้าบ้านทุ่งนาตาปิน
มุ่งหน้าบ้านบ่อทองหมู่สามตะบนด่านช้าง
โดยเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง

ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทรานายเจริญบุญสม
อายุสามสิบห้าปีขับรถกระบะมากับลุงเพื่อจะกลับบ้าน
ระหว่างทางช่วงทางโค้งรถเสียหลักไปชนกาดเร็ว
ก่อนจะหักมาชนกับแบรีเออร์เกาะกลางถนน
ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนเหตุเกิดบนถนนเทพรัตนะ
หรือถนนบางนาตราดช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเก้า
นายเจริญให้ปากคำว่าขณะขับรถกลับบ้าน
มาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักแหกโค้ง
ชนอัดกับแท่งเบรีเออร์เกาะกลางถนน
เพราะดีที่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
ปิดท้ายที่จังหวัดแพร่เกิดอุบัติเหตุสุดงง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์
ชนเสาไฟฟ้าจนมีคนบาดเจ็บ เหตุเกิดบนถนนคลองชลประทาน
เส้นทางไปตะบนบ้านกาดอำเภอสูงเม่น

เมื่อพบชายสองคนนอนอยู่บนแคร่เถียงนา

พร้อมกับบอกกู้ภัยจากปากทั้งคู่ว่าเป็นคนเจ็บ
สืบไปสืบมาสรุปแล้วเป็นคนละเหตุการณ์กัน
แต่มานอนที่เถียงนาเพื่อขอความช่วยเหลือกัน